ของผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ล่าสุดในบ้านเรานะคะ
มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นสิบแปดราย
แต่ต้องบอกว่า สิบแปด รายนี้เป็นคนต่างด้าวทั้งหมดเลยนะคะ
อยู่ในศูนย์กักตัวของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

ถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็พูดได้ว่าวันนี้เป็นวันแรก
ที่ไม่มีคนไทยป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าเพิ่มนะคะ
เพราะที่เพิ่มทั้งหมดสิบแปดรายคือต่างด้าวทั้งหมดเลย

แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า

ผู้ป่วยใหม่ สิบแปด รายเป็นคนต่างด้าวทั้งหมด
อยู่ที่ศูนย์กักตัวของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

เป็นผู้หญิง สิบเจ็ด ราย อายุระหว่าง สิบสามถึงยี่สิบสอง ปีค่ะ
เพศชายหนึ่งรายอายุสิบปีเท่านั้นนะคะ
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ
ทำให้ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ราย
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามรายเท่านั้นนะคะ
มีผู้เสียชีวิตสะสมห้าสิบสี่ศพค่ะ
สำหรับผู้ป่วยใหม่ทั้ง สิบแปด ราย
โศกสบคบอกว่าจะใช้หลักมนุษยธรรม
หมายความว่าทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินไทย
ใครป่วยก็จะต้องรักษาค่ะ
ซึ่งผู้ป่วยในกลุ่มก้อนเดียวกันนี้จริงแล้วเขามีกันอยู่ประมาณหกสิบรายนะคะ
สำหรับกรณีที่จังหวัดยะลา สี่สิบ รายค่ะคุณผู้ชม
การตรวจโดยแล็บจังหวัดยะลาครั้งแรกเนี่ยบอกว่ามีผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า สี่สิบ ราย
ซึ่งเป็นการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบมาตรการเชิงรุก
คือปูพรมออกคัดกรองตามพื้นที่เป้าหมาย
ตรวจตอนแรกที่แล็บของจังหวัดยาลาบอกว่าติดเชื้อสี่สิบราย
ทีนี้ไปตรวจรอบสองที่แล็บของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดสงขลา
ผลออกมาตรงกันข้ามกันเลยไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเลยนะคะ
ทีนี้ก็ต้องตรวจรอบที่สามรอบที่สามนี้เป็นการตรวจโดยแล็บของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในกรุงเทพค่ะ
คือในส่วนกลางตอนนี้กำลังรอผลอยู่นะคะ
โศกสบคก็ย้ำว่าไม่มีการปกปิดข้อมูลแน่นอน
เพราะถ้ายิ่งตรวจเจอผู้ติดเชื้อเยอะยิ่งดี
หมายความว่าเรามีประสิทธิภาพในการตรวจเรามีประสิทธิภาพในการค้นหาตรวจเจอรักษาแล้วหายได้ไว
แพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้มนุยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรค
ก็ได้พูดถึงสาเหตุค่ะที่ทำให้ผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทำไมไม่ตรงกัน
คุณหมอบอกว่าน่าจะเกิดจากขั้นตอนการตรวจในห้องปฏิบัติการนะคะแต่เพื่อให้เกิดความมั่นใจ
เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนผู้ที่เคยถูกสงสัยว่าติดเชื้อตอนนี้
แต่ทุกคนมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะว่า
ทำไมตรวจครั้งแรกพบเชื้อโควิดสิบเก้า
ตรวจครั้งที่สองทำไมไม่พบเชื้อแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการให้ผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่ไปให้คำแนะนำต่าง
รวมถึงวางมาตรฐานการตรวจวินิจฉัยให้มาอยู่ในระดับขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะ
เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันด้วยค่ะ
แต่ว่าถ้าผลครั้งที่สามออกมาแล้วบอกว่าติดเนี่ย
แต่อย่างน้อยทั้งสี่สิบคนนี้ก็อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
ใช่เขาไม่ได้ปล่อยออกมาค่ะตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลกันก่อนเลย
เราก็สบายใจตรงนั้นได้นะครับเป็นการออกไปปฏิบัติการเชิงลุก
คือสี่สิบคนตรงเนี้ยเป็นวงสามแล้วค่ะคือในพื้นที่ยาลาเนี่ย
เขามีผู้คนที่เขาเดินทางไปกิจกรรมทางศาสนา
ใช่ค่ะแล้วเขาจะมีพื้นที่เป้าหมายตามตำบลต่างนะคะ
คล้ายกับที่ภูเก็ตที่เป็นลักษณะของมาตรการเชิงรุก
ไปในพื้นที่ที่เคยมีผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า

คือพอเขากลับมาแล้วเขามีคนติดเชื้อเขาก็ไปลุยตรวจต่อลุยตรวจต่อ
ตรงนี้สี่สิบคนนี้กำลังรอผลอยู่